ไปต่อกันที่บ้านนี้กันบ้างดีกว่านะคะบ้านแม่แพทย์แล้วก็พ่อเบ้นนั่นเองค่ะ
นี่เลยเป็นภาพที่หลายคนเห็นแล้วอมยิ้มอยู่นะ
แพทย์ทั้งเบ้นค่ะไปส่งลูกชายน้องเรสซิ่งไปโรงเรียนวันแรกนะคะ
ซึ่งแม่แพทย์เองบอกเลยว่าทั้งตื่นเต้นแล้วก็ตื่นเช้าไปด้วยกันทั้งคู่เลยค่ะ
แต่ว่าเจ้าเลสซิ่งตัวแสบนี่แหละค่ะดูว่าเออเอ็นจอยเป็นพิเศษ
เด็กคนอื่นไปโรงเรียนวันแรกต้องร้องกระจองงอแงจะตามกลับบ้านใช่ไหม
ไม่ใช่จ้ะเลสซิ่งไม่ใช่เลยไม่ร้องเลยนะคะ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนอยากรู้ว่า
ค่าเทอมค่าใช้จ่ายของน้องเรสซิ่งตกลงใครเป็นคนจ่ายนะคะ
เดี๋ยวไปฟังแม่แพทย์ดีกว่าจ้า
นางเหอะกว่าเราอีกนะนางถ่ายแบบถ่ายทุกโมเมนต์

วันไหนที่อยากให้เขาไปรับอะไรอย่างนี้ถ้าเขาสะดวกก็ให้เขามารับแทน
เราก็มีคุยกับพี่เบ้นแล้วเราก็คุยกับลูกด้วยว่า
เค ทรี แล้วถ้าแม่ไปต่อไหว ก็ไปเขาช่วยครึ่งกันเลยค่าเทอม
ส่วนอาการป่วยของคุณแม่นะคะ
ซึ่งจริงแล้วเนี่ยก็คือคุณย่าของคุณแพทย์นะคะ

ก็คือมีการตอบสนองที่ดีขึ้นมากเลยค่ะ
ถึงขั้นว่าอยากจะร้องเพลงแล้วด้วยนะคะ
งานนี้แพทย์บอกว่าก็ชื่นใจอยู่เหมือนกันนะคะ วันนั้นเป็นวันที่แบบว่าเหมือนแกอยากร้องอะมันเป็นอะไรที่เราอึ้งมากคือแกเหมือนขยับปากอยากพูดกับเราเฮ้ย เราเราไม่เห็นแม่เป็นแบบนี้มันมานานมากเป็นหนึ่งคนที่ยังแบบ เวลาเหนื่อยๆกลับไปได้ดูได้ดูเขาได้เห็นเขากินข้าวแพทก็มีความสุขมาก